เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
เมื่อกี้เขาทักกันคุณผู้ชมค่ะ
ระหว่างพ่อหมอกับน้องหนูเล็กเขาทักกัน
อาจารย์หนูเคยเจออาจารย์นะอาจารย์บอกว่าไงเจอที่ไหน

สวัสดีแล้วหนูก็ ไม่เคยเลยค่ะ ยังไม่เคยดูดวงอะไรด้วยกันเลย ความใฝ่ฝันด้วย
กันหรือเปล่าอยากดู โอ้คือวันนี้หนูอยากจะบอกว่าขอบพระคุณรายการ มากๆเลยนะคะ ที่ให้หนูได้มา ฝันที่เป็นจริง ค่ะ ทำไมคะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราเอาตั้งแต่พื้นดวงเลยนะ ผูกหนูเล็ก
พอสอเกิดไม่ต้องปกปิดแล้วนะ

เก้า อายุสามสิบปีกับสองเดือนแล้วก็สี่วันในถึงวันบันทึกเทปเนี่ย ค่ะสามสิบพอดี
เวลาเกิดก็กลางคืนดึกหน่อย
ตามวันที่เกิดยี่สิบสามกรกฎาคมแน่นอนต้องกรกฎ

เวลาหนูเล็กต่อไปจะดูดวงก็ดูเมฆประกอบกับกรกฎ
ดวงชะตานี้มีเรื่องดีหลายเรื่องในดวงชะตานี้นะ
ข้อที่หนึ่งดวงชะตานี้เกิดในราศีธวาร
คือราศีมีทั้งหมดสิบสองราศี
แต่ราศีที่เป็นทวารเนี่ยมีสี่ราศีได้แก่เมษ

เขาเรียกราศีธวารบุคคลที่เกิดในราศีธวารเนี่ย
มีสถิติว่าไว้ด้วยรายนามของคนที่เคย
เป็นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีนักแสดงชื่อดัง
มีชื่อเสียงระดับโลกคนประสบความเร็จในชีวิต
มักจะเกิดอยู่ในราศีทวารทวารเทือกนี้แหละ

สองคือหนูเล็กเนี่ยมีดาวสองตัวอยู่ในราศีธวารอยู่แล้ว
คืออาทิตย์อยู่กรกฎพระจันทร์อยู่มังกร
เพราะฉะนั้นเมื่อพระราชดีเข้าเมษกรกฎตุลมังกร
มันจึงเป็นเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาจร
มันจะทำให้มั่นคงมีชื่อเสียงมีเมตตามยมสำเร็จ
เข้าใจไหมนี่คือนี่คือพื้นดีเดิมดีนะ
ข้อต่อมาลักษณะอยู่ราศีเมษเนี่ย
ดวงชะตานี้มีราหูลาหูคือเลข๘
คือมายาบันเทิงกุมจุดเกิด
แปลว่าจิตวิญญาณอยากจะเป็นปรารถนาจะเป็น
และมีความเป็นดาวอยู่ตัวเองตั้งแต่เกิด
หมายความว่าวันใดวันหนึ่งที่มีสติรู้ความ
เห็นจอทีวีแล้วลึกนึกรู้เลยว่า
วันหนึ่งหนูจะไปอยู่ในนั้นแหละมันจะเป็นพลัง
มันเป็นจิตวิญญาณมันเป็นที่ของเรา
บุคคลผู้เกิดอย่างนี้ อสุรินคือราหู
อสุรินมาสแม้นกุมลักษณ์เมษพฤศพตามจักร

ดวงชะตาแบบนี้นะถ้าเป็นโบราณการก่อนนะ

เท้าทรงกันดาลใช่ไหม
เท้าทรงกันดาเขาจะมีตำแหน่ง
เป็นนางสำคัญในวังชั้นใน
เพื่อดูแลพระภูษาอาหารต่างเนี่ย

ชะดวงชะตาของผู้นี้น่าจะสถาปนาเป็นคุณท้าพุทธเจ้าค่ะ

เข้าใจไหมฐานันดรศักดิ์ในดวงชะตานั้นสูง

มีความมุ่งมั่นในเรื่องนี้ตั้งใจเรื่องนี้แล้วลุยนะ
ไม่มีทางไม่สำเร็จสำเร็จทุกเรื่อง

ใครมีดวงเกษตรบุคคลผู้นั้นจะมีความมั่นคงบริบูรณ์ในทรัพย์ในสมบัติในชีวิต
ถึงแม้เกิดมาที่อยู่เตี้ยแต่ต่ำเรียดิน
ก็จะสามารถมีทั้งสิ้นตามปรารถนาหากมิ
หากได้มีวิริยะและฉันทาคือมีความขยันและความตั้งใจ
สมใจสมปรารถนาทุกประการ

มีสภาวะบ้านแตกสลายขาดหรือเกิดมาพ่อแม่ยากจนข้นแค้นลำบากไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครบถ้วนต้องดิ้นรนต่อสู้เพราะคนเกิดราศีเมษนั้นดาวประจำตัวคือดาวอังคารโหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารบุคคลผู้ใดเกิดวันอังคารบุคคลผู้
กิดลักษณะราศีเมษบุคคลผู้ใดเกิดลักษณะราศีพิจิกที่มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว
ชีวิตจะต้องดิ้นล้นต่อสู้เหนื่อยยากลำบาก

กว่าจะได้กว่าจะได้เป็นวันนี้ก็ผ่านมาทุกเรื่องใช่ไหม

พ่อเนี่ยเมื่อก่อนขับรถรับจ้างค่ะ

ส่วนแม่เนี่ยก็ทำนาอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็หาบของขายตามตลาดนัด
เด็กทุกคนเขาบอกคุณไม่ยอมแพ้กับความยากจนของคุณ
คิดจะออกไปรับจ้างทำงานตั้งแต่เด็ก

คือเริ่มจากหนูเห็นแม่นะครับ
แม่เนี่ยเวลาเขาไปทำงานเนี่ย
เขาไปตัดย่าตัดย่าจ้างในบ่อกุ้งอะไรอย่างนี้
เอาเขาไปถอนย่ากลับมาแล้วเลือดเต็มมือ

แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าสงสารแม่มากเลยค่ะ

แล้วก็มีวันหนึ่งที่แม่ตัดย่าเสร็จ
แล้วก็รุ่งเช้าไปขายของที่หน้าวัด

แล้วก็พอไปถึงที่ตลาดเนี่ย

แม่ก็มีที่เหลืออยู่แค่ไปขอเขาก็คือ

ยื่นบอกเอาไหมเอาไหมไม่มีใครซื้ออะ
หนูก็เลยรู้สึกว่าภาพนี้มันจำอยู่ในหัวหนูตลอดว่า

ก็เลยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
เป็นความมุ่งมั่นจากภาพที่เราเห็น

เข็นไปอย่างเงี้ยแล้วก็โยนเข้าเตาโยนเข้าเตา

ได้ได้ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท
ก็ไม่ไหวแล้ว ไปปอกกุ้ง รับจ้างปอกกุ้งอีก ค่ะ ไปปอก
ไปทำโรงงานอันนั้นตอนนั้นที่เรียนอยู่ปวชค่ะ
ก็ไปทำโรงงานหลังเลิกเรียนไปทำกลางคืน

แล้วกิจกรรมที่ทำที่โรงเรียนส่วนใหญ่เป็นอะไร

ที่โรงเรียนคือตอนเล็กจะแบบร้องเพลงทำนองสนอ
อ่านทำนองสนอทุกอย่างกิจกรรมหนูติดหมดเลย ค่ะ อืม
เพราะว่าเป็นคนที่แบบเหมือนกล้าแสดงออกอยู่คนเดียว
แล้วพอหนูโตมานิดนึงค่ะ

หนูไปอยู่ในทีวีให้แม่ดูคอยดูนะ

อะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าจริง

เหมือนแต่ตอนนั้นชีวิตของหนูก็ยังต้องปอกกุ้ง

แต่ก็มีความฝ่ายฝันถึงขนาดเป็นเด็กกิจกรรม
แต่มีความสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวของคุณว่า
อยากจะมีชุดสวยแต่งตัวสวยไปทำกิจกรรมกับเพื่อน
คือหนูเนี่ยหนูชอบร้องเพลงมาก
แล้วคุณครูตอนอนุบาลจนถึงปหกอะ
คุณครูก็จะสนับสนุนให้เป็นนักร้องตลอด

ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ที่หนู

แม่ก็บอกว่าทำไมขยันจะไปเป็นดรัมเมเยอร์จังเลย

ต้องดอกทั้งดอกไม้ทั้งรองเท้าทั้งถุงมือ

หนูก็เลยบอกว่าหนูอยากหนูอยากเป็นอะ

คือไม่ได้ใครจะเป็นก็ได้ก็เลยบอกแม่
แม่บอกว่าเออเดี๋ยวขโมยข้าวพ่อมึงไปขายให้
เขาไปขโมยข้าวเปลือกพ่อไปขายได้มาสองสามร้อยก็ซื้อชุดให้
ครั้งแรกได้ชุดครั้งที่สองก็ได้ดอกไม้
ดอกไม้ติดผม แม่ขโมยข้าวเปลือก

หนูเรียนถึงชั้นไหนถึงได้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ
เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงปหกที่โรงเรียนบ้านรัดปูน
แล้วก็มาต่อที่ สมเด็จเจ้าพระโคะ

พี่สาวบอกว่าเออพ่อบอกว่าให้มาอยู่กับพี่สาว
หนูก็เลยมาพอมาเนี่ยมาอยู่ได้เธอครึ่งเทอมอะค่ะ

เพราะว่าหนูเป็นคนเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ชอบอยู่กับคนเยอะ

พอพอออกมาจากพี่สาวเนี่ยก็ร้องไห้นะคะ
เพราะว่าไม่มีเงินและไม่รู้จะเอามาจากไหน
เมื่อก่อนพี่สาวก็จะช่วยส่ง
แต่พอออกมาปุ๊บเนี่ยทุกคนหยุดการส่งหมดเลย
ไม่มีใครส่งให้เรียนเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยมีผัว
ล้อคือภาษาใต้ที่เขาเรียกว่าตามผัวค่ะ
จริงแล้วหนูไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไปทำงานโลตัส

เป็นแบบพนักงานแคทเชียร์ค่ะชั่วโมงยี่สิบห้าบาท

วันหนึ่งเนี่ยคือหนูเรียนด้วยแล้วก็

เรียนเช้าแล้วก็เย็นก็ไปทำสี่ชั่วโมงก็ได้วันละร้อย
แต่ค่ารถไปกลับจากหอมาลงมาที่ทำงานเนี่ย

เงินค่าหอแล้วก็ค่าใช้จ่ายการเรียนเนี่ยก็

ก็ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้หนูได้มีทุกวันนี้หนูคิดว่า

พอเรียนจบหนูจะไปรับจ้างล้างจานที่ออสเตรเลีย

คือคิดเขียนเอาไว้เลยในหนังสือว่า
ต้องจบแล้วไปอยู่ออสเตรเลียเพื่อที่จะไปล้างจาน
แล้วส่งเงินมาจ่ายหนี้ให้หมดทั้งที่บ้านทั้งหมดเลย
แสดงว่า โอเคแหละก็ไม่กล้าฝันไกลว่าจะมาเป็นดารงดารา
ฝันเต็มที่ว่าโอเคละเราก็ไปเป็นโรบินฮูดล้างจานเอาที่นู่นที่เมืองนอกเมืองนา
ออสเตรเลียก็ไม่ได้ไป พอประมาณปีสามปีสี่ก็ประกวดโครงการค้นคว้าดาวตลกมา

พอประกวดเนี่ยยังไม่ติดนะคะคือเขา
คัดเลือกประมาณสามสิบคนให้มาประกวดอีกรอบนึง
ว่าใครจะมีความสามารถอะไรอย่างนี้
หนูก็ไปแสดงความสามารถขึ้นไปบนเวที

บอกว่าไม่มีเลยค่ะไม่มีมุกอะไรเลย
เขาจะเอาแสดงแต่เราเป็นร้องเพลง

คือตามดวงเลยนะ เอาตามดวงก่อนดีกว่า
จุดของการได้รับการยอมรับหรือความสำเร็จเนี่ย

เพราะสุภะคือมีความสำเร็จตามใจ

แต่การจะขึ้นมาสู่ความสำเร็จเนี่ย
มันจะไม่ได้ถูกเลือกมาตั้งแต่ต้น

อาจจะมีณดีมหามงคลเมตตา

เป็นของส่วนเกินตามดวงนะ

เนี่ยมัน เออมันไม่ใช่ตัวหลัก เป็นของแถมเงี้ยเหรอ

แล้วอาจจะเอาไปว่าเออเอาเป็ดเป็นคนใต้เลือกมัน

ไอ้ตัวจริงมันทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดี

เสียบแล้วมันเข้าตามันเด่นขึ้นมาเลย

ใช่ค่ะเป็นเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เข้าไป เป็นอย่างนั้นไหม
เขาบอกเอามาทำไมนะอีตัวนี้

ไม่มีความสามารถอะไรเลยแค่ร้องเพลงลูกทุ่งได้อย่างเดียว

ปรากฏว่าเขาให้ลองเข้าไปเล่นในก่อนบ่าย

ก็เป็นแบบตัวตัวสำรองอย่างนี้ค่ะ

ปีแรกร้องไห้ทั้งปีเลยค่ะพี่ ทำไมอะ แต่คำว่ากากะกากะเป็นชื่อของคุณมาเลย
ขึ้นมาแต่ก็โดนคนด่าแบบ เขาด่ากันเยอะมากเขาบอกว่า
ถ้ามีกากาเนี่ยจะไม่ดูแล้วมันน่ารำคาญ
เธอไปอยู่ตรงไหนก็ก่อให้เกิดของเสียเป็นของดี

บอกดูเล็กขายได้ทันทีเพราะเป็นตัวเงินตัวทอง